ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมานับตั้งแต่เกิดคดีของน้องชมพู่
กอกจังหวัดมุกดาหารนะแต่ว่าความคืบหน้าของคดี
จนถึงวันนี้เนี่ยก็รอความคืบหน้าจากทางตำรวจอยู่นั่นแหละ
แต่ระหว่างทางที่ผ่านมามันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะเรื่องราวของลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่
ผู้ที่ถูกสงสัย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นผู้ที่ถูกสงสารจากคนมากมาย
และนำมาซึ่งการมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศค่ะ
วันนี้คนจับตาดู เพราะคุณจินตลาภูลลาภ ค่ะ
นะฮะนักร้องเสียงพินจินตลาภูลลาบนะลูกทุ่งอีสานชื่อดังเนี่ย
มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตที่ลานพญาเต่างอยที่สกลนคร
ไม่ไกลจากกกอกมุกดาหารมาก
ก็รู้มานานแล้วว่าจะให้ลุงพลเนี่ยมาขึ้นร่วมร้องเพลงบนเวทีด้วย
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพเมื่อกี้หน่อย
ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยลุงพลก็ไหว้นะ
ขอความมั่นใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ก่อนขึ้นเวทีเรียกขวัญกำลังใจขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาเริ่มแสดงกันวันนี้สี่โมงครึ่งนะฮะ ค่ะ

มีป้าแตนมาให้กำลังใจอยู่ด้วย
ตื่นเต้นประมาทอะไรเลยนะคุณลุงพล ป้าแตนอยู่ข้างตรงนี้เลย
เห็นไหม ยังโบกไม้โบกมือทักทายกับคนที่เข้ามาขอ นะคะ
ถ่ายรูป มาให้กำลังใจนะครับ นี่ เห็นไหมฮะคนเยอะนะวันนี้คนเยอะมาก นะครับ
ช่วงเวลานี้นะครับก่อนจะขึ้นเวทีนะครับ ไปร้องเพลงกับจินตราภูลลาบนะครับ
หลังจากนั้นก็ถึงเวลานะครับทุกผู้ชมครับนี่ตอนยืนรออยู่นะ เดี๋ยวดูนะพอมีคนมาทักนะฮะ
จังหวะนี้นะครับ คุณจินตลาเขาก็ขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วนะครับลุงพลมารอข้างๆนี่
ถึงเวลาร้องเพลงกับนักร้องสาวเสียงพินจินตลาภูลลาบนะครับ
พาลุงเขยน้องชมพู่ ลุงพลกกอกนะครับ บรรยากาศ
นี่จะม่วนชื่นขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวท่านดูหน่อยก็แล้วกันนะฮะ แต่ว่ามือนี้นะคะ คนคนนี้ไม่รู้จักเป็นไปบ่ได้ ค่ะ
เพลงนี้ก็อาจสิลุกบ่ได้แต่ว่าก็โยโย่น้อยๆได้เด้ นะยายเนาะ ตบมือดังๆให้กับลุงพลเท่านะคะ เอา สวัส

เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย หายไปใส่พี่ที่มีตาเด้อ
สิเลอจะได้เล่าเธอฟังอำเภอเดียวกันลำบากใจน้องคม ก่อนสองเฮากินคู่พี่โร
เฮามีกูมีร่มพนมมือกราบกลม ขอโชคที่เต่างอย ส่งเสียง หัวใจข้าม เจ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวอย่าเฝ้าขออนุญาตค่ะอาจารย์ ปฏิหาร ลุง มาเข้าไปสอบกันจักหน่อยสักคน
ขออนุญาตท่านผู้ว่านะคะ ท่านคุณนายท่านก็คงรออยู่ค่ะท่าน
อีกรอบหนึ่งยาย ลุงผิดหรือแม่นหนูผิด
อ๋อลุงบ่ได้ผิดนักดนตรีผิด แต่ว่ามือนี้นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศ ค่ะ ให้ดูนิดหน่อยก่อน

เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ก็จะเห็นว่าลุงพลขึ้นไปแกก็เข้าคู่ร้องเพลง
เป็นดูโอกับคุณจินตราได้แบบราบลื่นทีเดียวล่ะ
แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ลุงพลบอกว่าโอ้โหได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ก็ส่งสัญลักษณ์อยู่ตลอดโบกไม้โบกมือกับผู้คนที่มาดูคอนเสิร์ตกันนะครับ
รับมาลัยน้ำใจเนี่ยโอ้โหคล้องเต็มคอไปหมด ค่ะ
ไม่รู้คอเคล็ดหรือเปล่าวันนี้นะ
แตนภรรยาก็ยืนเชียร์อยู่แถวข้างเวทีครับ
ก็ยิ้มนะ นี่เห็นไหม ปลื้มอกปลื้มใจกับสามีที่ขึ้นเวทีประกบจินตราภูลลาภเลยนะครับ
โอ้โอ้โอ้โอ้ยแดนเซอร์ลุงหลี
พวงมาลัย หัวกระไดโย
เนี่ยก็ก็ไม่รู้จะเรียกขานลุงพลณขณะนี้ว่ายังไงดีนะสถานะนะ ค่ะ
เอาเป็นว่ามันก็อยู่เคลือบแฝงเคียงคู่มากับเรื่องราวของน้องชมพู่อะนะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ลุงพลเขาก็เป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
กำลังใจต่างที่เข้ามาก็นำพาลุงพลมาสู่ณจุดนี้ไปแล้วครับทุกผู้ชมครับ
ก็แล้วแต่ที่ท่านจะจะลองดูกันแล้วกันว่า
จะใช้ว่าแบบไหนอะไรยังไงจะเรียกลุงพลว่าแบบไหนอะไรยังไงดี
เป็นศิลปินดาราหรือชาวบ้านกกอกคนนึง
หรือลุงเขยน้องชมพู่อันนี้เราก็ไม่รู้ล่ะ
ด้วยความเป็นบุคคลในข่าวถูกนำเสนอข่าวต่อเนื่อง
ในคดีของน้องชมพู่เกือบสามเดือนนะคะ
คือเห็นหน้าลุงพลในข่าวทุกคืนทุกวันตลอดระยะเวลาสามเดือน
สามเดือนเนี่ย แน่นอนก็เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศอยู่แล้วนะคะ
ครับ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยให้ดูบรรยากาศบนเวทีคอนเสิร์ตแบบเต็มๆนะคะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนนิดหน่อยนะคะแต่จะพาย้อนไปดูหน่อยค่ะ
ก่อนจะขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะคะบรรยากาศเมื่อช่วงบ่ายค่ะ
วันนี้เป็นงานไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยงานประจำปีของอำเภอเต่างอย
จังหวัดสกลนครนะคะ คุณจินตราภูลาภไปร่วมพิธีบวงสรวงช่วงบ่ายนะคะ ครับ

เป็นประธานในพิธีคนเยอะมาก
คนเยอะมากแบบนี้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ
หลังจากทำพิธีบวงสวงซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์เสร็จสิ้นนะคะก็มีการรำบวงสวงพญาเต่างอยค่ะ
มีชุดการแสดงบวงสวงพญาเต่างอยใช้คนรำสามร้อยคนนะคะ เป็นเวลาสามสิบนาที
เพลงที่ใช้ก็จะมีด้วยกันห้าเพลงค่ะ ครับ ก็มีวาดฟ้อนออนซอนเต่างอยนะคะ
ก็มีเนี่ยค่ะฟ้าวมีใหม่อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะสถานะหมอลำ หมอครับ อืม
ลำออนไลน์นี่นะคะครับระหว่างพิธีรำบวงสวงของคุณจินตรา
ลุงพลก็ขึ้นเวที ออกลวดลายโชว์ฟ้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครับ

ว้าวว้าวว้าวว้าว
ตรงนี้เป็นเหมือนเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าจริงแล้วลุงพลต้องขึ้นเวทีใหญ่ในช่วงเย็นกับคุณจินตรา
แต่ตอนบ่ายก็เลยมาเซอร์ไพรส์กันก่อนไงคะ

ใช่ค่ะมีป้าแตนด้วยค่ะคุณอุ๊บวิริยะก็ขึ้นไปรำด้วยนะคะ
แฟนก็เหนียวแน่นชอบแฟนค่ะ
พี่พี่ที่อยู่ด้านหน้า คือในมือกำแบงค์ด้วย ครับ นี่ฮะ

เวลาแบบมีคล้องพวงมาลัยเป็นสตุ้งสตังค์

คนที่เขา ชอบชื่นชอบอะไรประมาณอย่างนี้นะ คนที่เขาชอบ
ถ้าเราดูแบบอะไรไม่ดูแบบไม่คิดมากนะก็เหมือนกับเขาก็มาเที่ยวงานอะ

แล้วจังหวะดนตรีมันสนุกนะเป็นใครใครก็ต้องเต้นนะคะ อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมคะพอฟ้อนรำบนเวทีเล็กกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ทีมงานของคุณจินตราก็รีบพาลุงพลขึ้นไปพักบนรถตู้
เพื่อรอเวลาขึ้นเวทีใหญ่ดูจังหวะนี้นะคะ ครับ
นี่ค่ะแล้วดูที่ข้างรถตู้ลุงพลเข้าไปข้างในแล้วเห็นไหมคะ
แต่แฟนคลับเนี่ยวิ่งไปถึงคือปิดประตูไม่ได้นะ
ครับปิดประตูรถแทบไม่ได้นะคะอืมแฟนแฟนก็ดันประตูดันประตู
ขอถ่ายรูปลุงพลให้ได้ขอถ่ายรูปให้ได้
ครับนี่ก็คือโอ้โหความแฟนคลับของลุงพลนะคะ
ไปนั่งไปนั่งไปส่งน้องไอ้ครับครับ
คือเข้ามาตรงนี้เพื่อรอขึ้นเวทีใหญ่อีกทีนึง

คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็ไปอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ
ไปหลังเวทีนะไปดูจุดตรงนั้นนะครับ
มีจุดหนึ่งเป็นจุดหลังเวทีนะครับ

ไปอยู่ที่เต็นต์ตรงนั้นนะครับไปพักอยู่หลังเวที
รอขึ้นเวทีเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมฮะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้
เดี๋ยวดูนะฮะคุณจักรีนพาไปดูนะครับ
พี่อุ๋ยพี่มิ้วลุงพลคือดังมากคือตอนนี้นะคะ แล้วก็มีผู้จัดการส่วนตัวแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะติดต่องานก็ติดต่อผ่านแบบที่ลุงพลบอกไปนะคะนี่เดี๋ยวเรารอคู่จินตลานะคะ ตอนนี้คนเยอะมากนะคะเออนี่เขาไล่ขึ้นรถเลยนะคะ

พี่อุ๊บยังเดินเข้าไม่ถึงตัวลุงพลเลยเมื่อกี้ยังเดินอยู่หลังแจ๊คเลย

อุ๊บยังแบบเข้าไม่ถึงตัวลุงพลเลย
เห็นพี่อุ๊บบอกผู้จัดการส่วนตัวไม่ใช่พี่อุ๊บเหรอ
ไม่รู้อะถ้าผู้จัดการส่วนตัวต้องประกบ
นี่นี่ไงพี่อุ๊บ นี่เข้าไม่ถึงเห็นป่ะ
โอ้โห ผู้จัดการส่วนตัวเข้าไม่ถึงแล้ว
งั้นไม่ใช่แล้ว ไม่รู้ใครแล้ว

รู้แต่ว่าแกมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วตอนนี้

ท่านผู้ชมครับ มีป้าจำลองกับป้าถอนด้วยนะฮะนี่ฮะ
เพื่อนสนิทชิดเชื้อนะครับสองป้านะครับ
เพื่อนสนิทของลุงพลป้าแตนวันนี้ก็แต่งตัวสวยเชียนะครับ
คนก็จำได้นะ อันนี้ป้าจำลองป้าถอนนี่นะก็ขอถ่ายรูปกันทักทายกันเยอะแยะไปหมด

ป้าจำลองกับป้าถอนจะได้ขึ้นเวทีด้วยนะ
ก็เห็นซ้อมเต้นกันอยู่ใช่ไหม
ว่าจะไปเป็นแดนเซอร์ขึ้นบนเวทีเต้นเป็นเพื่อนลุงพลด้วยเนี่ย
สุดท้ายวันนี้ไม่ได้ขึ้นนะฮะ ก็อาจจะว่าไม่มีคงไม่มีคิวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ

โหนี่นี่ป้าจำลองกับป้าถอน
ป้าแต่งตัวเป็นแฝด ค่ะ ค่ะ เหมือนกันเลย แต่บังเอิญไม่ได้ขึ้นเวที

แต่ก็ไม่เป็นไรมีเสียงเชียร์มีแฟนคลับให้กำลังใจตลอดทาง
ก็เต้นตรงนี้แทน ใช่ใช่ใช่

เขาคึกคักนะฮะที่พญาเต่างอยที่สกลนคร ครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อตอนเช้านะคะที่ลานพญาเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครคึกคักกันตั้งแต่เช้า นะคะก็คนไปรอร่วมพิธีนะคะตอนเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเลยค่ะลุงพลป้าแตนป้าถอนยายจำลองทีมงานของคุณจินตรา ครับ

ที่ลานพญาเต่างอยนะคะ ลุงพลไปถึงตอน เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีทันทีที่ลุงพลกับป้าแตนปรากฏตัวเนี่ยโอ้โห แฟนคลับ ครับ
มาขอถ่ายรูปคู่กันแบบนี้นะคะครับก็คือคึกคักตั้งแต่เช้า
ลุงพลไปถึงแต่เช้าเลย ทีมข่าวของเราก็ติดตามลุงพล
ติดตามป้าแตนก็พยายามจะถามความรู้สึกนะคะ
ทั้งคู่บอกว่าตั้งใจมาทำบุญที่ลานพญาเต่างอย
ปกติไม่ค่อยได้เดินทางมาทำบุญที่นี่เท่าไหร่

ที่ได้รับโอกาสจากคุณจินตราให้มาร่วมร้องเพลง
ก็เลยได้มีโอกาสแวะมาเที่ยวงานด้วย
ดีใจและทราบซึ้งใจมากนะคะ

แล้วก็ได้รับกำลังใจจากคนที่มาติดตาม
มาดูคอนเสิร์ตมาร่วมงานบุญในครั้งนี้
ลุงพลกับป้าแตนก็เลยบอกว่าอยากขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่มีให้กับครอบครัวของตัวเองจนมีวันนี้นะคะ
ก็วันนี้ลุงพลบอกว่าตั้งใจร้องเพลง
และทำหน้าที่ของตัวเองณวันนี้ให้ดีที่สุด
ก็คือสร้างความสุขให้กับแฟนทุกคน ครับ
ลุงพลเขาก็ซ้อมมาเยอะนะคะในการซ้อมร้องเพลงเพลงเต่างอยนะคะ
ก็ซ้อมอยู่สองจุดจุดแรกหน้าองค์พญาเต่างอย
จุดนี้ก็ซ้อมพร้อมนางรำจุดที่สองก็คือซ้อมจริงบนเวที
ให้ลุงพลชินคุ้นกับเวทีนะคะ นี่ค่ะก็คือซ้อมกันสองจุดด้วยกันนะคะ
อืม นี่ซ้อมเมื่อวานนะ มีคนเอาไปลงติ๊กต๊อกด้วยนะครับ
วันนี้ขึ้นเวทีไปแล้วนะครับ
ส่วนภาพบนเวทีคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ยมินิคอนเสิร์ต
ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตของคุณจินตราภูลลาภนะครับ
เขาเชิญลุงพลไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าหลังจากที่เกิดคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
น้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ไปพบเป็นศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเนี่ย
ห่างจากบ้านสักประมาณเกือบสองกิโลเมตรเนี่ย

ตั้งแต่นั้นผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็ร้อยกว่าวันแล้วนะ
คดีก็ยังรอตำรวจอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้

แล้วถ้ามีคนทำร้ายให้เสียชีวิตจริงเนี่ย
มีคนพาขึ้นมาแล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้จริงจนเด็กเสียชีวิตเนี่ย

คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
นางสาวิตรีนายอนามัยวงศรีชา
ก็บอกว่าคดีก็รอนั่นแหละ ค่ะ
แต่ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าใช่ค่ะมันก็ต้องเดินต่อไป
ลุงพลเองลุงเขยน้องชมพู่แม้ว่าจะถูกคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
สงสัยแล้วก็มองเรื่องเงื่อนเวลาในวันที่ลูกสาวหายตัวไปว่า
มีอยู่ช่วงนึงไปทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย
แต่ลุงพลบอกว่าก็ชีวิตผมก็ต้องเดินหน้าเหมือนกัน
แม้ว่าจะรอฟังคดีของหลานสาวอยู่
ไม่ว่าจะต่อหรือไม่ต่อหยุดหรือไม่หยุด

ก็อยากให้ตำรวจเคลียร์สถานะผมให้ชัดด้วย
แต่ก็จะเห็นว่าชีวิตทุกคนมันก็ต้องเดินหน้านะ
ใช่ไหมเนี่ยฮะนี่คือคุณพ่อน้องชมพู่นะ
อืมแต่ก็การเคลียร์สถานะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจจะต้องออกมาเคลียร์ในระดับไหนยังไง
เพราะตำรวจเองยังไม่ได้บอกเลยว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้าง

ยังไม่ได้บอกว่าสงสัยใครด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเรียกทุกคนก็คือในฐานะพยาน
เพื่อไปสอบปากคำทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ คือในความหมายของนายชัยพลวิพา
เขยน้องชมพู่ก็อาจจะอยากให้ตำรวจบอกว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ย
คดีคือแบบไหนยังไงค่ะจะต้องมีคนที่เป็นคนที่พาเด็กขึ้นไป
หรือทำร้ายเด็กไหมหรือ เด็กพลัดหลงขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิต

แต่ด้วยความที่สื่อเองก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้ต่อเนื่องนะคะ
ถูกประสงค์หลักวัตถุประสงค์สำคัญคือ

ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เด็กผู้หญิงวัยสามขวบ
แต่ด้วยความที่สิ่งข้างเคียงเรื่องรอบของคดีน้องชมพู่เนี่ย
มันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมัน
ในพื้นที่ของบ้านกกอกของมุกดาหาร
กลายเป็นว่าการนำเสนอข่าวทุกวันเนี่ยค่ะแล้วบุคคลที่อยู่ในข่าวก็เป็นที่รู้จัก
เป็นเรื่องปกติเหมือนกับว่าในต่างประเทศก็เป็น

ในบ้านกกอกณปัจจุบันเป็นอย่างนี้จริง
คือชีวิตเขาเปลี่ยนกันไปหมดเลยนะในพื้นที่อะค่ะ
อย่างกรณีของ ลุงพลนะวันนี้เนี่ย
คำถามก็คือว่า อ้าวแล้วทำไมลุงพลถึงไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับคุณจินตลาภูลลาภได้ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ศิลปินเขาก็เป็นคนติดต่อแล้วก็เชิญไปขึ้นเวทีจริง
ริง ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงพลเคยออกมาบอกว่าลุงพลเคยเป็นนักร้องก็ไปร้องเพลงตามงานต่างๆที่เหมือนเขาเชิญไปจัดงานปีใหม่งานเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยลุงพลเคยเป็นนักร้องมีภาพลุงพลในอดีตที่เคยเป็นนักร้องเคยขึ้นเวทีก็มีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อคุณจินตลาก็เลยเชิญไป เนี่ยฮะเราก็ ไปนำเสนอมาให้ท่านดูว่าเออเนี่ย เขาไปขึ้นเวทีเนี่ยแล้วก็เนี่ยมีผู้คนมาให้กำลังใจอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ส่วนใครจะคิดเห็นอย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง
มันก็ถือเป็นปรากฏการณ์ลุงพลที่เกิดขึ้นจริงปฏิเสธไม่ได้

ผมยืนยันว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามทุกวัน
จริงค่ะ เราไปถามตำรวจทุกวัน
ตำรวจในพื้นที่นะที่กกตูม
ตำรวจที่มุกดาหารตำรวจที่ส่วนกลางก็แล้วแต่
นี่รองพบตรที่ท่านกำลังจะขึ้นเป็นพบตรท่านใหม่เนี่ย

ก่อนหน้านี้ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะ
ท่านรับผิดชอบดูคดีนี้เลยนะคุณเขียนมาสอน
นี่ก็ต้องดูว่าเดี๋ยวถ้าท่านรับตำแหน่งเต็มตัว
แล้วเนี่ยคดีนี้จะมาว่ายังไงต่อใช่ไหมถ้ายังจำได้ตอนที่กรรมธิการด้าน
กฎหมายสิทธิมนุษยชนของคุณศิราเจนจาคะเชิญตำรวจไปเนี่ย
ท่านไปเอง ไปเองค่ะ ท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านก็ไป ไปพูดบอกว่าคดี
เป็นแบบนี้แบบนี้กำลังทำงานแบบไหนอะไรยังไง ณวันนี้เราถามตำรวจไปตำรวจก็ยังยืนยันว่า ค่ะ
คดีนี้ ยังทำอยู่นะฮะยังไม่ได้หยุดยังไม่ได้พักนะครับ
ก็ยังไล่สืบสวนสอบสวนอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ อ่าทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก่อนกันแล้วกัน
จะได้ดูว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่เมื่อเช้าฮะ
คุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองซึ่งเคยเดินทางมาอยู่แล้วล่ะ
ตั้งแต่ตอนที่บอกว่าจะมาขอสอบถามพูดคุยหน่อยเรื่องจะทำลิขสิทธิ์
เรื่องราวกับชีวิตน้องชมพู่ เป็นซีรีส์กกอกอะไรอย่างเงี้ย

ยังไม่พร้อมไม่ค่อยสบายใจ

เพราะคุณอุ๊บเองก็จะไปที่เวทีคอนเสิร์ต
ของคุณจิลาภูลาภที่พญาเต่า

แล้วก็นำเงินมามอบเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องชมพู่ด้วย ห้าพัน บาทนะครับ
นี่ฮะ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ขอบคุณคุณอุ๊บวิริยะ ที่เดินทางมาให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าทุกครั้งเนี่ยเวลารู้ข่าวว่าคุณอุ๊บจะมาก็จะมารออยู่ที่บ้านนี่แหละ เพราะรู้สึกว่าเวลาคุยกับคุณอุ๊บวิริยะแล้ว ยิ้มได้
เพราะคุณอุ๊บเนี่ยเป็นคนตลกคุยแล้วสบายใจ ดีใจค่ะ คนที่มาหลายครั้งไม่เชื่อว่าเขามาด้วยความจริงใจ ค่ะ ค่ะก็อยากบอกอะไรพี่อุ๊บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาบ่อยดีใจที่มา แล้วก็แม่ก็อยู่รอด้วย
แม่มีรอยยิ้มทุกครั้งเพราะพี่อุ๊บเป็นคนตลก
พูดแล้วคือมันคลายเครียดค่ะไม่มีความเครียดเลยทุกครั้งที่เขามา
ถ้าใครคุยกับพี่อุ๊บแล้วทำหน้าเครียด

วลีเด็กวลีเด็ดวักทองแม่จะมีคำคมตลอด
เป็นคนที่พูดจาแบบมีคำคมบาดลึกบาดสวงทะลวงมาร
ฟังแล้วกรีดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
สำนวนโอเคมากเราคิดแบบแต่แรกยังเห็นหน้าแบบ นางคนนี้ปากปากคอเลาะร้าย
ซึ่งบางทีเราอึ้งเลยว่าเขาสามารถใช้คำได้สละสลวย
คำแบบเป็นเทคนิคเป็นคำแบบเหมือนคนมีความรู้อะ
จริงชื่นชมเลยนะคนกกอกพูดดีกันทุกคนเลยชื่นชมทุกคนเลย
นี่ครับท่านผู้ชมครับแล้ว พี่อุ๊บเขาก็เลยชวนพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ย
ให้ไปที่พญาเต่างอยด้วยกันเพราะว่าวันนี้มีงานใหญ่นะ
จะได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันด้วยเดี๋ยวพ่อกับแม่น้องชมพู่
ตอบพี่อุ๊บว่ายังไงเรื่องชวนไปดูคอนเสิร์ต
ไปเที่ยวที่พญาเต่างอยที่มีงานใหญ่วันนี้

ผมย้อนอีกหน่อยก็แล้วกันท่านผู้ชมฮะ

ดูเต็มไงเมื่อสักครู่นี้แค่เป็นน้ำจิ้มเฉย
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
ที่คุณจินตราร่วมร้องเพลงกับลุงพลนะคะเอาแบบเต็มเลยนะคะลองดูค่ะ
แต่ว่ามือนี้นะคะ คนคนนี้ไม่รู้จัก
เป็นไปบ่ได้ค่ะ เพลง
ก็อาจสิลุกบ่ได้แต่ว่าก็โย

น้อยใจเติมลายมาลายก็ถอย สาธุเด้อพญาเต่างอย ข้าดอกค่อยๆนางน้อยไหล
มานี่ดูไหลมาบ่โลกพวกกับไว้
องค์ภักดีนี้ตำนานกำ
ปล่อยให้เต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่า เต่าน้อย เต่าน้อย เต่าน้อยเต่าเต่าเต่า
นี่ฮะ คุณจินตลาเนี่ย
คอนเสิร์ตมีตั้งแต่สี่โมงครึ่ง

นาฬิกา สามสิบ นาที ก็ ยาวไป ถึงช่วง ค่ำๆนะครับทุกผู้ชมครับที่ สถานี บ่ได้แต่ ว่าก็ โล่งโจ้งแหน่ ได้เด้
เมื่อสักครู่นี้ก็ท่านเห็นก็เป็นเพลงเตางอย
ใช่ค่ะก็เพลงเขาสนุกจริงนะคะ
โอ้โห แดนเซอร์ก็น่ารักค่ะ นี่

คุณภาคภูมิสกิดมิวมิวแดนเซอร์น่ารักมาก
ไม่ได้ดูลุงพลเลย

คุณจินตราก็น่ารักน่ารักหมดนั่นแหละนะ

ก็วันนี้พอร้องเพลงบนเวทีมินิคอนเสิร์ตกับ
จินตลาภูลลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

โด่งดังของลุงพลณช่วงเวลานี้นะครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกทางนึงว่ามันก็เริ่มต้นมาจากคดีของน้องชมพู่ใช่ไหม

ลุงพลบอกว่าอันนี้เป็นผู้หลังจบคอนเสิร์ตนะครับทุกผู้ชมครับ

ได้ร้องเพลงคู่กับจินตราภูลลาบนะครับนักร้องชื่อดังของเมืองไทยเนี่ย
บอกว่าเอาละทุกวันนี้ชีวิตของผมก็เป็นแบบนี้
อย่างที่เห็นนี่แหละ คนรู้จักให้กำลังใจเยอะ
มีคนเอาของเอาอะไรมามอบให้เยอะ มีงานอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ โดยเฉพาะเนี่ยร้องเพลงถ่ายแบบอะไรถ่ายมิวสิกอะไรติดต่อมาเต็มไปหมด
เดี๋ยวก็มากรุงเทพเดี๋ยวก็กลับไปที่มุกดาหารบ้านก็เสร็จเรียบร้อย
จนถึงขั้นวันนี้เนี่ยเท่าที่ทราบคือต้องมีผู้จัดการส่วนตัวแล้ว
นะแต่ นายชัยพลวิพาลุงพล ลุงเขยน้องชมพู่ยอมรับนะครับ
หลังลงเวทีคอนเสิร์ตวันนี้บอกว่ายังเป็นห่วงเรื่องคดีของน้องชมพู่อยู่
ท่านฟังนะฮะ ก็รู้สึก ถ้า
ถ้าเกิดมีการเต้นด้วยก็จะรู้สึกประหม่านิดนึงแต่แต่ถ้าเป็นการร้องก็ก็จะเป๊ะอยู่ครับ นะครับ ดอกไม้น่าจะเป็นแฟนคลับที่อยู่หน้าเวทีครับ พวงมาลัยให้ใครคะ พวงมาลัยให้ใคร
ครับ ครับ โอเคเนาะ ลุงพลวันนี้เขามีความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เรามาแสดงคอนเสิร์ตนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ถึงแม้ว่าลุงจะมา ทำงานแบบนี้ก็ทุกอย่างลุงก็ยังอยู่ใน ในความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เราก็พยายามที่จะ ทำให้คดีของน้องชมพู่หรือหลานชมพู่ของผม ถ้าเป็นคดี
แบบไม่มีคนร้ายลุงยืนยันคำเดิมไหมว่าไม่โอเคครับ
ก็ ทางลุงเองก็ต้อง อยู่เคียงข้างพ่อแม่น้องชมพู่อยู่ครับ

แล้ว เอาเหรอ โอ้เอาไปเลย พี่ต้น โอ้ยน้องกูอยู่สายก็ไม่ได้ถ่ายรูปไป ไปเลย
ค่ะ บรรยากาศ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

บอกว่าเนี่ยตอนเย็นมีงานนะมีงานไหว้สาพญาเต่างอยมีคอนเสิร์ตคุณจินตรากับลุงพล

แม่ของน้องชมพู่บอกว่าไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้ต้องไปหยอดน้ำกรดกรีดยาง
ตอนเย็นก็เตรียมทำข้าวต้มมัด ไปครับ
ตัดใบตองมาแล้วพรุ่งนี้มีประเพณีสำคัญของคนอีสาน
คือประเพณีบุญเข้าสากคล้ายกับวันศาสตร์จีนนะคะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันศาสตร์จีนก็เป็นวันทำบุญสำคัญด้วย
แม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าก็ต้องทำบุญให้บรรพบุรุษ
ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปวันนี้ก็เลยไม่ไปร่วมงานที่ที่เตางอยนะคะ
เย็นไปไหว้เต่างอยกันไหมมีว่างป่ะตอนเย็น มีกรีดยางค่ะหนูเมื่อคืนหนูหนูเว้นไว้แล้ว
ว่าหนูรู้ว่าพี่จะมา เดี๋ยวไปหยอดน้ำกรดไม่ทันมันจะยางมันจะเสียค่ะ เหรออืม ต้องกี่โมงครับพักผ่อนทานเยอะๆนะวันนี้ดูแบบซีๆเซียว ๆเหรอฮะ ไม่เขาเพิ่งไปกรีดใบตองมา ไปเอาใบตองมา
เพลงฟ้ามืดไม่นานของโอการันกับนาธานโอมาน
เอามาให้แม่ของน้องชมพู่ดูนะคะ
แล้วก็บอกว่าขออนุญาตเอาเพลงนี้ลงยูทูป
เพราะมองว่าเพลงนี้ตรงกับชีวิตของแม่น้องชมพู่

นี่นะคะถ้ายอดวิวดีมีรายได้เข้ามา

เป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะคะ
วันนี้ใจอ่อนแอเธออย่าอ่อนไหว หากวันนี้เธอไม่เหลือใครมีฉันข้างกาย
วันที่เธอสับสน วันที่ชีวิตของเธอมองมน
อย่างน้อยมีฉันหนึ่งคนที่เข้าใจเธอ นี่ค่ะเพลงนี้ค่ะก็มีการใส่ภาพพ่อแม่ของน้องชมพู่ไปด้วยแล้วก็ ไปโพสต์ YouTube นะคะ ขอ อนุญาต แม่ก็ ครับ อืม แต่ว่าพี่อุ๊บมาขออนุญาต ก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหม
เลยบอกว่าดูแล้วก็รู้สึกขนลุกนะ
ก็เป็นภาพที่รวบรวมมาจากเรื่องจริงเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้น
ว่ามันจะมีอะไรกระทบหรือเปล่าขอดูแบบละเอียดก่อนนะคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ จริง ๆ แล้วมันมันคือภาพที่เก็บมารวบรวมใช่ไหมคะ เป็นเป็น
มันคือความรู้สึกที่ดีกว่าที่จะให้เราไปตั้งใจแสดง
ว่าเราต้องเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะไม่มีการเซ็ตนะคะ

ต้องดูทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยววันที่สอง
ถ้าไม่มีผลกระทบที่มันออกมาในแนวลบ
ก็เดี๋ยวถ้ายอดขึ้นแม่ก็ได้เงินเออมาทำบุญมาทำบ้าน
น้องต้องเรียนต้องสูงตั้งนานใช่ไหม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้สุจริต
พ่อแม่ของน้องชมพู่กับคุณอุ๊บก็
นี่สร้างรอยยิ้มคุณอุ๊บเต้นโชว์เลยค่ะ

คะพี่อุ๊บคะเต้นเกินแดนเซอร์ไปเยอะเลยค่ะ เตางอย ภาคนี้ก็เออไปอีกแบบหนึ่ง
พี่อุ๊บบอกให้ร้อยเต้นล้านเลยค่ะ แหมด้วยความเคารพนะฮะผมกลัวฟันปลอมก็จะหลุดด้วยเพิ่งไปต่อมาใหม่เพิ่งไปใส่มาใหม่วันนั้น กระแทกไปทีหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ พี่อุ๊บวิริยะเนี่ยพอ หาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปบ้าน แซวเล่นนะพี่อุ๊บนะ อ่าเต้นมัน
ลุงพลต่อนะฮะไปบ้านลุงพลตั้งใจว่า

คุยกันเรื่องการเดินแบบหน่อย

คนที่เป็นครูสอนเดินแบบที่พี่อุ๊บพามาก็คือ

คนนี้นะครับ คุณอุ๊บบอกว่ามาหาลุงพลจะมาคุยประสานเรื่องงานที่เคยติดต่อกันไว้
คืองานเดินแบบวันที่หกกันยายนที่กรุงเทพ
นี่ก็หนึ่งกันยายนแล้วนะ แต่ปรากฏว่าไม่เจอฮะลุงพลวันนี้ไม่อยู่บ้าน

เพราะไปนู่นนะฮะพญาเต่างอยสกลนครไปตั้งแต่เช้านะครับ
เจอแต่คุณแม่ลุงพลนะแล้วก็คนที่เขามารอมาให้กำลังใจอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ก็ได้พูดคุยทักทายกันกับชาวบ้านแถวนั้นด้วยได้เจอกับป้าจำลองนะครับ
ป้าจำลองเพื่อนสนิทของลุงพลนะครับ
เดี๋ยวป้าตำส้มตำให้ เอาแบบแซ่บเลยไหม
ทานอยู่แต่ทานไม่ค่อยได้ค่ะนะรอบนี้นี่พี่อู๋บอกต้องอย่างนี้
พี่อุ๊บ พี่อุ๊บเน้นเต้นเน้นเต้น แต่ก็ทานไม่ค่อยได้อะไรเหมือนเดิมนะฮะ
พี่อู๋บอกฟันปลอมที่ทำมาเพิ่งสวมเข้าไปใหม่ ยังเคี้ยวอะไรแข็งๆไม่ค่อยได้
พี่อุ๊บตำด้วยแล้วกันเนี่ยฮะนี่คุณจักรีนก็เลยนั่งทานด้วยนะฮะ
มีขนมข้าวเหนียวนะฮะ
อุ๊บเนี่ยบอกว่า ไม่เจอลุงพลวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับที่บ้านเนี่ย
เพราะยังไงเดี๋ยวต้องไปที่ลานพญาเต่างอยอยู่แล้ว

ในฐานะที่เป็นนักปั้นมือทองแล้วก็คร่ำวอร์ดในวงการบันเทิงมาสามสิบกว่าปีนะครับ
คุณอุ๊บวิริยะบอกกับทีมข่าวของเราครับ
วิเคราะห์เลยนะว่าทำไมผู้ชายที่ชื่อชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลเนี่ย
ณปัจจุบันนี้ ถึงเป็นคนที่กลายเป็นแบบมีชื่อเสียงมีคนรู้จัก
มีงานในวงการบันเทิงอะไรไปได้
เขาก็มาจากคดีน้องชมพู่คดีหลานสาว
ถ้าเปรียบเทียบกับดาราคนอื่นที่เติบโตมาในวงการ
หรือว่าเป็นเรื่องของจิตอาสาทำงานให้สังคมอันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง
แต่ทำไมลุงพลถึงโด่งดังมาแบบนี้ได้นะวันนี้
คุณอุ๊บวิริยะบอกว่า เพราะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาดวงมาเหนือเมฆจริงๆ แล้วก็มีความจริงใจ อืม
Talk of the Town เกิดจากการบอกต่อมันเป็นจิตวิทยาคือคนไทยเรา
ถ้าปลื้มใครนะมันก็จะมีการบอกต่อโพสต์ลงในเฟสแชร์เชิญ
อ่อนน้อมถ่อมตน
ช่วงที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ลุงพลถูกกล่าวหา
ซึ่งมันรุนแรงมากสำหรับคนคนหนึ่งซึ่ง
ซึ่งหลายคนก็คิดว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในสายตาพี่อุ๊บ
หลังจากการที่เราดูข่าวติดตามข่าวมาตลอด สองสาม เดือนนะฮะ

เขาไม่ได้เป็นฮีโร่เหมือนคุณบินบรรลือฤทธิ์นะ
แต่สิ่งที่เขาทำคือคนเห็นใจคนสงสาร
ก็เลยทำให้เกิดกระแสลุงพลฟีเวอร์

ด้วยนะฮะอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งคำอธิษฐานคำสาบาน
นี่เป็นมุมมองของพี่อุ๊บวิริยะนะครับ
ส่วนท่านจะคิดเห็นอย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองกันอีกนะ ครับนะคะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่พี่อุ๊บบอกอะค่ะว่าโอ้โห
จังหวะชีวิตของลุงพลดวงของลุงพลตอนนี้คือมาแรงจริง
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาต
ดูเรื่องของดวงให้ลุงพลนะคะครับ
คือทีมข่าวของเราให้หมอดูชื่อดังเลยค่ะ

เปิดตำราวิเคราะห์ดวงชะตาของลุงพลเลยนะคะ

เกิดวันอังคาร สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน
เวลาตกฟากก็คือก่อนแปดโมงเช้า
หมอไก่บอกว่าดวงชะตาของลุงพลในช่วงอายุสี่สิบสามปี
ที่ผ่านมาจะค่อนข้างหนักค่ะ
เพราะดวงชะตาตกตำแหน่งเสียหลายจุด
แต่มีดาวมหาอุดค้ำจุนชีวิตอยู่
ก็เลยทำให้ชีวิตเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ไม่ตกต่ำมากเกินไป
แต่หลังจากผ่านวันเกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะ
ก็ดวงชะตาจะดีมากเพราะว่าจะมีดาวที่ดีมาก

ชีวิตไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องวิ่งเต้นหรือแก้ปัญหาอะไรนะคะ
ช่วงอายุสี่สิบสี่ปีของลุงพลชีวิตจะดีขึ้นเยอะเลย
มีโอกาสมีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองได้บ้านได้รถได้ที่ดินเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเลยนะคะ ครับ
แต่ต้องระวังดวงมีรายได้มากรายจ่ายก็มากเช่นกัน
การงานก็ดีประสบความสำเร็จจะคิดจะทำอะไรก็ต้องสำเร็จสมใจปรารถนา
ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็คือการเจ็บป่วยไม่สบายแต่ไม่ร้ายแรง
โดยรวมถือว่าดวงลุงพลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ครับ

พอมีงานเข้ามาเยอะแบบนี้เนี่ย
แล้วเป็นงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงซะด้วย

วันนี้เราก็ถามคุณอุ๊บวิริยะนะครับ

พาลุงพลไปโชว์ตัวไปเดินแบบหกกันยายนที่กรุงเทพ
นี่ก็พาครูสอนเดินแบบมาเทรนด์ให้ด้วยนะครับ
เราก็เลยถามพี่อู๋เป็นผู้จัดการส่วนตัวลุงพลหรือเปล่านะ

ยืนยันว่าอุ๊บวิริยะไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของลุงพลนะครับ

อุ๊บบอกว่าลุงพลเนี่ยเขามีผู้จัดการส่วนตัวแล้ว
อีสานบ้านเราที่มีผลงานเป็นอมตะ วันนี้มาเป็นผู้จัดการเหรอคะ ไม่ฮะก็
ผู้ติดตามคอยดูแลเป็นกาด เดี๋ยว มาคุยกันมา ช่วยผู้จัดการ

พี่เป็นน้องไปเป็นที่ปรึกษากันก็ดูแลซึ่งกันและกันก็มีความสุขฮะเดี๋ยว

น้องไอซ์เพราะว่าเราสนิทกันมาก ก็คือ

ลุงก็ไม่มีประสบการณ์ก็อาศัยที่ไอซ์เขามีประสบการณ์แล้ว เก่งมากชาไทยว่าไงมาตรงนี้ ครูต้องถามครูชาไทยอะเนี่ยครูชาไทย สอนเดินแบบแล้วเป็น
โอ้สอนแป๊บเดียวคือแบบได้

คนพร้อมไหมคะวันที่หกไปเดินแบบหมาแมว

ครับก็ยินดีครับยินดีทุกคนครับที่เข้ามาร่วมงานก็ยินดีครับ
ส่วนนักร้องสาวเสียงพินจินตราภูลลาบนะครับ
วันนี้หลังจากมีพิธีมีคอนเสิร์ตเรียบร้อยนะครับ
ได้คุยกับคุณแจ๊กกะรีนนะฮะคุณจินตรานะครับ
คุณจินตนาเนี่ยบอกว่าวันนี้ดีใจมากนะครับมาร่วมพิธีสำคัญนะครับ
พิธีบวงสวงพญาเต่างอยที่สกลนครนะครับ
แล้วก็เซอร์ไพรส์มากนะครับที่มีลุงพลขึ้นมาร้องเพลงด้วย
แล้วก็มีป้าแตนเนี่ยขึ้นมาร่วมเต้นบนเวทีด้วย
กระแสเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นใหม่ที่จินตรากับลุงพลร้องร่วมกันเนี่ย
แล้วยอดวิวดีมากนะครับซึ่งคุณจินตราก็มอบเงินค่าตอบแทน
กับลุงพลไปแล้วหนึ่งแสนบาทนะครับคุณจินตราบอกว่า
ก็เพราะเห็นว่ามันก็เหมาะสมนะกับการที่มาทำงานร่วมกันกับลุงพลนะครับ
ลุงพลเองก็ถือว่าก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
ส่วนอนาคตจะมีผลงานเพลงร่วมกันด้วยไหม

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ
คุณจินตรายังฝากขอบคุณแฟนไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ได้ติดตามผลงานของเธอแล้วก็ชื่นชอบ
เพลงเตางอยล่าสุดในเวอร์ชั่นล่าสุด

คืบหน้าให้อย่างต่อเนื่องนะคะเกือบจะสามเดือนแล้วนะคะสามเดือนกว่าแล้วเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหาร
คือวันนี้เราได้ข้อมูลมาว่ามีการเรียกประชุมทีมสืบสวนคดีทั้งหมดนะคะ
เป็นการประชุมด่วนในทางลับ
เพื่อติดตามความคืบหน้าแนวทางการสืบสวนในประเด็นต่าง
โดยเฉพาะผลชนะสูตรศพของแพทย์ที่ยังไม่ชัดเจน
แม้ว่าก่อนหน้านี้ตำรวจจะเชิญในแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์
หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานีแพทย์ผู้ชนะสูตรศพน้องชมพู่คนแรก
เดินขึ้นภูเหล็กไฟไปจุดที่พบศพน้องชมพู่
เพื่อตรวจสอบเส้นทางนำไปประกอบการชนะสูตร
เบื้องต้นแพทย์เชื่อว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปเองได้นะคะ
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีเส้นทางอื่นอีก
ครับ นอกจากนี้ค่ะมีการสรุปแนวทางการสืบสวน
ผลดีเอ็นเอจากหลักฐานสำคัญจากการสอบปากคำ พยานในคดี
คือสอบปากคำไปเยอะมากนะคะตำรวจบอกแบบนี้
แล้วก็ต้องรอผลตรวจดีเอนเออยู่ด้วยด้านแม่ของน้องชมพู่
ก็ยอมรับนะคะว่าเครียดคือตราบใดที่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ก็ยังเครียดอยู่แล้วก็ยังเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟเอง
ถ้าตำรวจแถลงปิดคดีแบบไม่มีคนร้ายแม่บอกว่าแม่คงเสียใจนะคะ
ถ้าถึงเวลานั้นแม่คงปล่อยโฮแน่นอนไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง
เพราะถ้าจับคนร้ายไม่ได้แม่บอกว่าแม่ก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงไปตลอดชีวิต
แล้วก็ต้องเป็นห่วงน้องสดิ้งลูกสาวคนโตด้วย
สุดท้ายถ้าตำรวจมีข้อสรุปแบบนั้นจริง

ว่าจะต้องปรึกษาผู้รู้กฎหมายว่าแม่จะสามารถดำเนินการยังไงต่อไปได้บ้างไหม
เพราะแม่เชื่อว่าต้องมีคนทำอะไรน้องชมพู่ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิตเองแน่นอน
แต่ว่าคดีใหญ่แบบนี้เนี่ยคนติดตามทั้งประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าตำรวจจะสรุปคดีจริง ก็ต้องชัด ค่ะ
ก็ต้องชัดทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างพยานหลักฐานพยานบุคคลต่าง

ผมเชื่อว่าตำรวจเขาคงเอาให้ชัดที่สุดนะฮะ